คุณผู้ชมดูอยู่หน้าจอแล้วก็เตรียมนะคะเฮฮาหน้ากองกับ
ติงนางนางตังนิงชาเอิงเอ้ย พูดจริงๆไม่หลอก
นี่พี่รุ่งสุริยาจ้าแกกลับมาเล่นละครอีกแล้วนะจ๊ะ
แล้วกลับมารอบนี้แกบอกว่าพี่ปวดท้องมากหัวเราะตลอด
คือล่าสุดนะคะแกมารับบทเด่นเป็นพ่อนางเอกจ้า
กิจกรรมหลักในกองนอกจากท่องบทก็คือร้องเพลงติ๊งนังตังนี่
คุณผู้ชมพี่รุ่งบอกกับเรานะคะว่าน้องในกองหลายคนเนี่ย
ร้องเพลงนี้ได้แล้วก็ชอบแซวนะคะ นี่ ตอนนั้นพี่ลุงก็บอกหล่อมากอุ้ยหล่อ เชีย
เพลงนี้ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วอะเออนะคะแต่แกก็บอกว่า
แกก็รอดูอยู่เหมือนกันนะคะส่วนตัวพี่รุ่งเองก็ต้องขอบคุณเพลงฮิตทั้งหลายนะคะ
สอนพระนางค่ะน้องเต๋าเศรษฐพงศ์กับน้องเพิร์ธร้องเพลงแหล่
แบบนั้นเลยคุณผู้ชมเราไปฟังพี่รุ่งสุริยาติ้งนางตั้งนิ่งกันเลยจ้า
กันเลยตา
บท ไม่ห่างจากเมื่อหลายๆปีมาครับยังยังรับบทเด่นอยู่ครับ
ก็คือพ่อนางเอกครับ
ใช่ครับรักจริงนางรักหนีที่เซเว่นวันพ่อตักศิลป์เสน่ห์ลูกทุ่ง
นะครับเนี่ยที่หากินมาทุกวันนี้ก็สี่เพลงนี้แหละ
มีคนมาขออยู่แต่ว่าก็ให้เขาไปขอในเรื่องของลิขสิทธิ์
เพราะลิขสิทธิ์ไม่ได้อยู่กับพี่อยู่กับพ่อเจนพบ

ยี่สิบสาม ปีประมาณนี้แล้วก็มีสอนแหล่เขาด้วยนะ
ทิ้งกึ้งทิ้งกึ้งนี่ตากทิ้งกึ้งนี่ตากทิ้งกึ้งนี่ตากทิ้งกึ้งนี่ตากทิ้งกึ้งนี่ตากทิ้งกึ้งนี่ตากทิ้งกึ้งนี่ตากทิ้งกึ้งนี่ตากทิ้งกึ้งนี่ตากทิ้งกึ้งนี่ตากทิ้งกึ้งนี่ตากทิ้งกึ้งนี่ตากทิ้งกึ้งนี่ตากทิ้งกึ้งนี่ตากทิ้งกึ้งนี่ตากทิ้ง